หลังจากที่แพ้ไปนะครับสำหรับอำนาจเกษตรพัฒนา
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเรา

รายงานมาจากสดเลยนะครับมาจากประเทศจีน
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณสุรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณอาร์มครับ

ครับผม สวัสดีครับคุณเอกครับ สบายดีอยู่นะครับ
สบายดีครับผมคิดถึงเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้คุณอามบอกว่า ครับผมอ้าว

เป็นการแพ้เป็นการแพ้ครั้งแรกของพี่อำนาจ
ผมขอเพิ่มนิดนึง เป็นการแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตด้วย ยังไง
เขาไม่เคยแพ้น็อกมาก่อนตั้งแต่ต่อยมวยมาทั้งชีวิต
แน่นอนแหละเพราะว่าเขา ปาดเปรียว ขนาดนั้น ทั้งมวยสมัครเล่นมวยอาชีพมวยไทย

จังหวะแรกเนี่ยคือโดนไปแล้วก็ยังมีสติอยู่
แต่ว่าจังหวะที่สองเนี่ยมันโดนเข้าลำตัวตรงซี่โครงอ่อน
ฝั่งด้านขวาของพี่อำนาจนะ
พอโดนไปแล้วผมก็ถามเขาเขาบอกว่าเหมือนโดนชักปลั๊กอะครับ

เหมือนโดนชักปลั๊กแล้วก็ดับไปเลยครับมืดไปเลย

ใช่จังหวะที่โดนตรงซี่โครงด้านขวานะซี่โครงอ่อนอะ
นั่นคือจังหวะที่เป็นจังหวะจบ
แต่ว่า ก่อน ก่อนที่จะขึ้นชกไฟนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับคุณสุรพัฒน์ครับก็เลยแพ้ อ่า
เรื่องของการลดน้ำหนักมันมีผลกับพี่อำนาจยังไงฮะ
คือว่ากันตามตรงนะครับ คือมีปัญหาทั้งเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ
คือผมพูดได้แค่นี้คือผมรู้ทุกอย่างแต่ว่ามันพูดได้แค่นี้จริง
ขนาดพูดได้แค่นี้นี่ขาผมข้างนึงเข้าอยู่ตารางนะครับ

จะมีการพูดถึงประเด็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเรื่องของมีปัญหากันนิดหน่อย
พูดได้แค่นี้จริงๆครับ ก็กลับไปไทยเนี่ยทุกอย่างจะคงแบบ
คุณสุรพัฒน์ นอกจากได้คุยกับพี่อำนาจแล้ว ได้คุยกับผู้จัดการของพี่อำนาจไหมครับ
ก็ได้คุยครับ คือตอนที่มีสองประเด็นนะ จะได้รู้กันทั้งทั้งประเทศแล้วก็พี่อาร์มด้วยนะ
คือตอนนี้มีสองทางเลือกพี่อำนาจเองอยากจะเลิกมวยแล้ว
เพราะว่ากะชกเสร็จไฟล์นี้ก็จะเลิก คือจะแขวนนวมละ ครับ
แต่ในมุมของผู้จัดการเนี่ยอยากให้ขยับรุ่นไปชก ร้อยสิบห้า

ตอนที่มีสองทางเลือกระหว่างแขวนนวมกับชกร้อยสิบห้า
แต่ขอเวลาตัดสินใจพักร่างกายพักใจสองสามเดือนก่อนแล้วค่อยคิดกันอีกทีนึง

เพราะฉะนั้น ผมเองวันนี้นั่งดูอยู่ตรงมุมเลยพี่อาร์ม
คือตอนแรกเนี่ยมันมีจุดสังเกตช็อตตรงนั้น
ผมนั่งอยู่กับภรรยาพี่อำนาจ
จังหวะแกถอดเสื้อเนี่ยผ้ายันที่เป็นเสื้อสีแดงคุณเห็นไหมตอนถ่ายทอดสด

วันนี้ไม่ได้รอดไม่ได้ยกขึ้นมาจากเชือกนะครับลอดใต้เชือกลงไป

อันนี้คือภรรยาก็ยังทักเลยว่าเฮ้ยลูกแกก็ทักว่าเฮ้ยทำไมเอาผ้ายันลอดใต้เชือกผมมา
ที่จริงมันต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยคือต้อง ข้ามวงเชือกมา อ่า
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสังเกตเหมือนกัน คุณสุรพันธ์นี่ช่างสังเกตนะ
ใจตอนหลังแกบอกว่าแกยอมรับว่าสภาพร่างกายก็ไม่ดีด้วย
ภาพที่เห็นก็คือ ลูกชายของคุณอำนาจร้องไห้เลยอ่าตรงนี้ได้มี อ่าฮะ
ก็แกบอกว่าไม่ต้องร้องลูกพ่อยังไม่ตายแค่แพ้ ครับ
พลาดเองแต่ถ้าผ่านยกสี่ไปได้เชื่อว่ายังไงก็ชนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอถามอีกหน่อยครับ หลังจากที่ได้คุยกับพี่อำนาจสภาพจิตใจตอนนี้มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่พี่อำนาจจะกลับมาขึ้นชกอีกครั้งครับ
โอ้โหห้าสิบห้าสิบครับ ผมพูดได้แค่เน้นว่าห้าสิบห้าสิบ อะ
เดี๋ยวเราต้องตามกันต่อนะครับขอบคุณครับคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมผมครับ สวัสดีครับ
ครับและนี่ก็คือการรายงานสดทางโทรศัพท์จากคุณสุรพัฒน์จารุมณี
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายมวยรู้เรื่องมวยเป็นอย่างดี
โดยสรุปนะครับก็ต้อง ห้าสิบห้าสิบ ต้องดูกันต่อไปว่า
อำนาจเกษตรพัฒนาจะกลับมาขึ้นชกต่อหรือไม่
รวมไปถึงปมปัญหาต่างจะมีการคลี่คลายยังไง
และจะมีการแถลงข่าวออกมาจากนี้แบบไหน
ไทยรัฐทีวีจะทำการติดตามเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับ